ครับมาถึงแล้วใครชอบกินข้าวหมูทอดบ้าง

เขาบอกว่ากล่องนี้สี่สิบบาท
เขาโพสต์ถามชาวเน็ตว่า
เธอว่ามันน้อยไปไหม

คือมันเป็นหมูทอด

แบบนี้เขาบอกว่าหมูกรอบห้าแตงกวาสองต้นหอมหนึ่ง แล้วก็หมูกรอบหั่น ค่ะ
มาแบบบางมากผู้หญิงคนโพสต์ข้อความนะฮะโพสต์บอกว่าจะ
ขึ้นราคาก็ไม่ว่านะรู้นะว่าสมัยนี้ของมันแพง
แต่ทำให้มันดีกว่านี้ได้ไหมเปิดกล่องมาแล้วมันหดหัว
ส่วนภาพนี้นะครับชาวเน็ตอีกคนนะครับที่เคยอุดหนุนร้านนี้ร้านเดียวกัน
บอกว่าร้านนี้เนี่ยให้น้อยอยู่แล้วเข็ดเลยไม่กล้าจะซื้ออีกนะ
แต่หมูกรอบของชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเขาบอกว่า
มากกว่าของคนที่เอามาโพสต์ไว้ อันนี้เราอ่านตามข่าวนะ
ยังไงก็ลองดูถ้าพอจะปรับปรุงได้หรือชี้แจงลูกค้าได้ก็ปรับปรุง ก็ชี้แจง หน่อยเถอะแต่มันแต่มันก็
มันก็น้อยจริงนะ เออนะฮะ อันนี้ต้องราดน้ำปลาพริกเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่าหมูน้อย